สวัสดีครับตั้งแต่ช่วงเช้าในวันนี้เนี่ยนะครับหลายจุดหลายพื้นที่บริเวณทางตอนบนของประเทศไทยเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศนะครับบางจุดก่อนหน้านี้ที่มีฝนตกอากาศก็เริ่มเย็นลง บางจุดก่อนหน้านี้อากาศร้อนอบอ้าวก็มีฝนโปรยปลายลงมาดับร้อนนะครับนี่คือภาพถ่ายดาวเทียมเมื่อ
ช่วงเช้าที่ผ่านมาจะพบว่าบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนะครับกลุ่มก้อนเมฆหายไปเกือบหมดเลยทีเดียวนะครับก็เป็นผลพวงมาจากบริเวณความกดอากาศสูงที่เข้ามาดูดกลืนความชื้นออกไปนะครับที่สำคัญครับกลุ่มฝนตอนนี้ส่วนใหญ่นะครับไปปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตั้งแต่ตอนกลางไปจนถึงตอนล่างนะครับและมีแนวโน้มว่ากลุ่มฝนเหล่านี้นั้นจะค่อยๆเคลื่อนต่ำลงไปปกคลุมบริเวณตอนล่างประเทศไทยอย่างต่อเนื่องแน่นอนครับทั้งหมดทั้ง

ก็ค่อยๆมีการวกขึ้นไปเข้าสู่ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับไปเจอกับอากาศร้อนชื้นจึงทำให้วันนี้หลายจุดหลายพื้นที่นั้นมีฝนโปรยปลายลงมานะครับบางจุดเป็นฝนฟ้าคะนองแน่นอนครับหลังจากฝนกลุ่มนี้หมดไปความหนาวเย็นก็จะมาเยือนในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในวันนี้

ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ